พาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันหน่อย

ไปลงพื้นที่และเป็นพื้นที่ที่หลายคนจับตามองด้วย

ลงพื้นที่ดูหลายเรื่องนะคะ

เป็นเรื่องของการจัดการพื้นที่ทำกินให้กับคนในพื้นที่นะคะ

โครงการป่าชุมชนให้กับตัวแทนของชุมชน
ในอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ติดตามโครงการบรรเทาปัญหาภัยแล้ง

จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย
อบเงินโครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกร

และถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร

ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ

แสดงโครงการป่าชุมชนให้แก่
นายภัยบูลป้องคำรถ

ทั้งจะมอบบ่อน้ำบาดานให้แก่
ผู้อำนวยการโรงเรียนจอมศรีพิทยาคาร
ก่อนที่จะพบปะทักทายประชาชนที่ให้การต้อนรับค่ะ
นายกรัฐมนตรีกล่าวระหว่างพบปะประชาชนนะคะว่า
การมาอุดรธานีครั้งนี้มาด้วยใจบริสุทธิ์ค่ะ
เพราะว่าต้องการให้ประชาชนกินดีอยู่ดี ลำดับต่อ

ไม่ได้มาเพื่อสร้างความขัดแย้งใดทั้งสิ้นนะคะ
วันนี้เราต้องมาร่วมมือกันให้ประเทศเข้มแข็ง
ส่วนปัญหาของจังหวัดอุดรธานีในด้านต่าง
ได้รับทราบรายงานจากผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะคะ
และจะเร่งแก้ไขให้เรียบร้อย
ส่วนที่ดินที่มามอบในวันนี้ก็เป็นที่ดินที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
อยากให้ประชาชนสบายใจได้
และยืนยันด้วยนะคะว่ารัฐบาลไม่อยากจะบังคับใช้กฎหมายใดกับประชาชน

ประชาชนอุดรธานีก็คงจะอยู่ไม่ได้ค่ะ วันนี้ผมมาด้วยจิตใจบริสุทธิ์ของผม และจิตใจที่อยากให้พี่น้องประชาชนนั้น
ความอยู่ดีกินดีขึ้นให้ได้ในอนาคตนะครับ ผมมาเพื่อสร้างความเข้มแข็ง นะไม่ต้องการมาสร้างความแตกแยกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ต้องการรวมพวกเราให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้ วันนี้เราต้องเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ในการทำงานร่วมกัน
เราจะต้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหา
ความเดือดร้อนแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาด้านต่างๆที่มันจะต้องสอดคล้องสถานการณ์โลกในปัจจุบัน
ทำอะไรก็ตามท่านต้องนึกถึงคนอื่นเขาด้วย
ไม่ใช่ทำเพื่อตรงนี้ตรงนั้นอย่างเดียวไม่ได้
และทุกคนพอใจไม่ได้
นะเพราะผมไม่ได้ทำเพื่อคะแนนเสียงอะไรทั้งสิ้น
ผมทำเพื่อประเทศชาตินะประเทศชาติสำคัญที่สุด
ถ้าประเทศอยู่ไม่ได้ จังหวัดอุดรก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
จากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมนิทรรศการการแสดงผลิตภัณฑ์จากชุมชน
และความก้าวหน้าของการแก้ไขปัญหาและพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน
และความร่วมมือประชารัฐของหน่วยงานต่างๆ
ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยมีการตรวจตราสัมภาระ
และผู้ที่เดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมเพื่อความเรียบร้อยค่ะ